สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
มือปืนบุกเดี่ยวลั่นไกดับโง่ห้าพลังคาสนามมวยลุมพินี
ขณะแฟนมวยหนีตายวุ่นบาดเจ็บนับร้อย เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ขณะมวยคู่เอกระหว่างฉมวกเพชรห้าพลังกับหลังสวนพันยุทธภูมิ
ขึ้นชกบนเวทีรายการมวยการกุศลศึกวันทรงชัยกุศลร่มเกล้า
โดยมีทรงชัยรัตนสุบรรณโปรโมเตอร์มวยชื่อดังเป็นผู้จัด ในวันนั้นมีแฟนมวย
เข้าชมแน่นขนาดรวมทั้งบุคคลสำคัญอย่างแคล้วธนิกุลหรือเหลาสวนมะลิ
นายกสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และชัยวัฒน์พลังวัฒนกิจ หรือ
โงห้าพลัง เจ้าของค่ายมวยห้าพลัง และนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย
เมื่อนักมวยเริ่มชกมาถึงยกที่สี่ระหว่างพักยก นักมวยทั้งสองฝ่ายกำลังให้น้ำ
ก่อนระคังยกที่ห้าจะดังเสียงปืนก็รัวดังสามนัดซ้อน
กระสุนพุ่งไปที่ร่างโง่เขาล้มคว่ำลงไปกองกับพื้น
ความโกลหนอลหม่านอุบัติขึ้นพร้อมกับเสียงปืนจากสิบตำรวจเอกมานพนาคทั่ง
มือปืนประจำตัวและในฐานะเป็นพี่เมียยิงคุ้มกันโง่ดังสนั่น
ก่อนกระหน่ำยิงธงชัยติคำมือปืนที่ก่อเหตุ
จนต้องหนีกระสุนล้มลุกคลุกคลานหนีตายไปที่หน้าห้องน้ำ
ต่อมาเขาถูกพันตำรวจโทสุรัตน์พงธานีจับกลุ่มตัวไว้ได้
ความชุลมุนปกคลุมสนามมวยลุมพินีตั้งแต่กระสุนปืนนัดแรกดังขึ้น
แฟนมวยต่างหนีตายเพราะกลัวถูกลูกหลงเบียดเสียดเหยียบกันบาดเจ็บนับร้อยคน
ส่วนแคล้วถูกผู้คุ้มกันกระชากตัวหมอบลงกับพื้น
หลบให้พ้นจากคมกระสุนก่อนคุ้มกันออกจากสนามมวยไปอย่างปลอดภัย
พอสิ้นเสียงปืนพบว่าโง่ห้าพลังนอนหายใจรวยรินถูกยิงสามนัด
กระสุนเข้าที่เบ้าตาซ้ายหนึ่งนัดลำตัวสองนัดอาการสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนก่อนเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น
หลังตำรวจจับกลุ่มธงชัยมือปืนได้ในที่เกิดเหตุได้สืบสวนขยายผล
ก่อนเข้าจับกลุ่มศรีอัศวะทรงศักดิ์หรือซิตีลูกน้องคนสนิทของแคล้ว
เขาถูกแจ้งสองข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชน
มีหลักฐานจากภาพถ่ายเห็นซิตีถือปืนในสนามมวยลุมพินีในวันเกิดเหตุ
หลังมีพยานให้การกับตำรวจว่ารู้เห็นเบื้องหลังการสังหารทุกขั้นตอน
แต่ต่อมาพยานปากสำคัญรายนี้เกิดเปลี่ยนใจกลับคำให้การ
สุดท้ายซิตีถูกดำเนินคดีเพียงพาอาวุธปืน
ส่วนผู้บงการสังหารโง่ห้าพลังตัวจริงยังเป็นปริศนา